ทุกผู้ชมครับมาดูเรื่องของการหลอกขายทัวร์ราคาถูกนะฮะ
ก็ปรากฏว่ามีเกิดขึ้นแล้วคนที่เขาไปหลอกเนี่ยก็ถูกจับนะฮะ
ทัวร์ยุโรปด้วยราคาสี่หมื่นบาทโอ้โหคนจองเยอะแยะค่ะผู้เสียหายเนี่ย
ตำรวจบอกว่าน่าจะสักสามร้อยกว่าลายนะครับรวมความเสียหายเป็นเงินก็ประมาณเจ็ดสิบล้านบาทนะครับ
พลตำรวจโทปิยะอุทาโยรองผู้มนวยการศูนย์ป้องกันและปราบรามอาทยากรรมทางเทคโนโลยี
หรือสปอสตรนะฮะได้สอบปากคำนาย พัทริก เรตกูล หรือว่าอาจารย์โหน่งนะครับ
หลังจากเปิดบริษัทท่องเที่ยวแล้วก็หลอกลวงประชาชน บอกว่าเขามีทัวร์ราคาถูกสามารถพาไปเที่ยวยุโรปได้
ในราคาเพียงแค่สี่หมื่นบาทเท่านั้นถ้าปกติแล้วเนี่ยไปซื้อทัวร์ที่อื่นเนี่ยนะหรือว่าไปเองเนี่ย
แสนหลักแสนนะฮะแสนกว่าบาทนะครับปรากฏว่า พอถึงวันเดินทางไม่ได้เดินทางนะครับ
มีผู้หลงเชื่อกว่า สามร้อย คน มูลค่าความเสียหายคิดเป็นเงินกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท
ผู้ต้องหาเชิญชวนประชาชนนะครับบอกให้มาจองเขาก็จองกันนะครับแต่ปรากฏว่าตอนแรกเนี่ยมีคนได้ไปได้ไปจริง
พอได้ไปจริงปุ๊บก็เหมือนกับอย่างอื่นที่เขาเคยหลอกกันมาเอาล็อตแรกเนี่ยให้ได้ไปเห็นจริงก่อนได้ไปจริงก่อนได้ของจริงก่อน
พอได้ไปปุ๊บทีนี้ก็มีการบอกต่อนะหาสมาชิกคนก็หลงเชื่อนะครับว่าเออถูกแล้วก็ได้ไปจริง
รายหลังถึงวันเดินทางไม่ได้ไปนะครับก็เลยไปแจ้งความกันไว้วิธีการก็คือบริษัทนี้ของอาจารย์โหน่งเนี่ยนะ
จะไปโฆษณาขายโปรแกรมทัวร์นำนักท่องเที่ยวไปเที่ยวต่างประเทศไปทางยุโรปเลยนะครับผ่านทางเฟซบุ๊ก
ลักษณะขายโปรแกรมล่วงหน้านู่นนะฮะหนึ่งถึงสองปี คงกะว่าให้ลูกทัวร์มีเวลาเตรียมตัวนะครับราคานี่ต่ำกว่าปกติมาก
ชักชวนให้ผู้สนใจสมัครสมาชิกมีการเก็บเงินเต็มจำนวนก่อนด้วยผู้เสียหายก็เชื่อเพราะเห็นว่าถูกก็โอนเงินไปให้ โดยจะได้รับสิทธิ์การท่องเที่ยวต่างประเทศราคาถูก
หากสมาชิกที่เคยไปเที่ยวกับบริษัทแล้วสามารถแนะนำหรือชักชวนคนอื่นให้มาเที่ยวได้อีกอ่าทีนี้ชุดแรกที่เคยได้ไปก็เลยหาสมาชิกใหญ่เลย
พอใกล้ถึงกำหนดบริษัทจะเลื่อนหรือไม่ก็ยกเลิกการเดินทางและบ่ายเบี่ยงการจ่ายเงินคืนพฤติกรรมแบบนี้เกิดซ้ำกับผู้เสียหายหลายชุดนะครับ
เชื่อว่าการถูกหลอกลวงครั้งนี้มีผู้เสียหายมากกว่าสามร้อยรายแต่ตอนนี้แจ้งความแล้วสองร้อยแปดสิบกว่าคนมูลค่าความเสียหายกว่าเจ็ดสิบล้านบาทนะครับ
จับเราจับกลุ่มมาเนี้ย ได้กระทำความผิดท่านกรุณามาที่สนหัวหมากได้
มาเพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสารท่านได้เงินอย่างไรไป
ผมยืนยันอีกครั้งว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปตามกฎหมาย
ผู้ต้องหาก็ถูกควบคุมตัวได้แล้วนะครับแต่ว่าเขาก็อ้างว่าเขาไม่ได้หลอกลวง
เขาไม่ได้โกงเงินแต่ว่าเขามีปัญหาแล้วเขาหมุนเงินไม่ทัน
ตอนนี้กำลังพยายามรวบรวมเงินมาคืนให้กับลูกทัวร์ของเขาอยู่นะครับ
เขาหมุนเงินไม่ทันก็เลยไม่สามารถที่จะดำเนินธุรกิจได้
เขาไม่ได้หลอกไม่ได้ช่อโกงนะครับตำรวจก็แจ้งข้อหาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะประสานปปงให้อายัดทรัพย์สินเอาเงินมาคืนให้กับผู้เสียหายด้วย
ตอนนี้ก็ถูกแจ้งข้อหาช่อโกงแล้วก็ความผิดเกี่ยวกับ
พรบธุรกิจนำเที่ยวและมะคุเทศ
เดี๋ยวจะขยายผลไปถึงผู้ร่วมขบวนการด้วย
เพราะเชื่อว่าเงินเยอะขนาดนี้ผู้เสียหายเยอะขนาดนี้